ก่อนที่จะมีการชุมนุมใหญ่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ
โดยตั้งขบวนที่กระทรวงศึกษาธิการ
เคลื่อนขบวนไปยังอนุสาวรีประชาธิปไตย
ไปติดตามการรายงานสดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ

กลุ่มนักเรียนเลวนะครับเดินขบวนจากหน้ากระทรวงศึกษาธิการ
ตอนนี้มาถึงบริเวณอนุสวรีประชาธิปไตย

แล้วก็เริ่มมีกิจกรรมต่างบริเวณนี้

เวลา สิบสามนาฬิกาที่กลุ่มนักเรียนเร็วนะครับ
และนักเรียนองค์กรนักเรียนนะครับ
เริ่มรวมตัวกันทำกิจกรรม

โดยได้นำลงศพพร้อมกับภาพถ่าย

มาวางไว้ที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ
และมีการติดสติ๊กเกอร์หมุดคณราชหกสาม

บริเวณด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อแสดงสัญลักษณ์หลังข้อเรียกร้อง

หยุดคุกคามนักเรียน
แล้วก็ยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลัง

ถ้าหากทำไม่ได้ให้รัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงศึกษาธิการลาออกจากตำแหน่ง

ขบวนไปยังอนุสวรีประชาธิปไตย

แสดงเจตจำนงว่าไม่เอาการ
บริหารงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ร่วมกับกลุ่มม็อบเฟสครับ
ขณะที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำแผงเหล็ก

ช่วงหน้าทางเข้าที่ตรงกับ

และวางกำลังของตำรวจทางตำรวจ

ขณะเดียวกันก็มีตำรวจกองร้อยน้ำหวาน
ที่มาดูแลความปลอดภัยให้กับ

พาคุณผู้ชมนะครับมาดูที่

ขณะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า

รวมไปถึงตรงไปเรื่อย

ขบวนม็อบด้วยนะครับซึ่งวันนี้
มีอยู่สามกลุ่มหลักด้วยกันนะครับ
ที่มาแสดงกิจกรรมกันที่นี่นะครับ

กลุ่มนักเรียนเลวนะครับนัดชุมนุมกัน

นะครับที่ผ่านมาขณะที่สองกลุ่มที่สองเนี่ย

ก็จะมีนัดชุมนุมกันช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา

ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา
ของวันนี้ด้วยนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็จะเห็นว่า
มีกลุ่มมวลชนแล้วก็มีการจัดแสดง
กิจกรรมต่างมากมายอย่างที่
นักเรียนเลวเนี่ยนะครับก็จะมีการ ร้องเพลง
มีกลองนะครับก็มาร่วมสนุกกิจกรรม
ตรงนี้กันขณะเดียวกันเขยิบไป
ก็จะเป็นผ้าขาวขนาดใหญ่ที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุม
สามารถมาเขียน ระบายความในใจบริเวณตรงนั้นได้
กิจกรรมก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ
ประมาณจะสิ้นสุดกิจกรรมช่วงประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกา
ซึ่งตอนนี้ก็มีการวางกำลังของทางตำรวจ
เพื่อดูแลความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องด้วย

รายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ค่ะติดตามทุกช่วงข่าวได้ของไทยรัฐทีวีนะคะ
และทั้งหมดนี้คือ Express News